ต้องเฉพาะนิสิตจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยเท่านั้น
หลักสูตรนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไร

รวมทั้งหมดหกชั่วโมงวันละสามชั่วโมง

ใช่ก็เลยต้องเปิดเป็นหลายรอบหลายคอร์สด้วย

โรงเรียนไปว่า หกสิบเจ็ดสิบ คนแล้วที่ไปสมัคร
ก็เลยต้องเปิดอีก เจ็ด ถึงแปด เมษายนจะเปิดอีกถูก ต้อง

ใช่เขาตั้งชื่อแบบนี้เลยนะหลักสูตรวิชาจีบ

ว่าเอ๊ะวิชานี้เป็นอย่างไรแต่ที่แน่ๆมีจริง ๆ นะคะ
โดยเรื่องนี้เป็นที่ฮือฮามาก
ผู้ใช้งานทวิตเตอร์นะคะก็มีการโพสต์ข้อความ
ระบุว่าจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยเนี่ย

แล้วก็โพสต์ภาพรายละเอียดหลักสูตรด้วย
เขียนว่าวิชาจีบวิชาที่คุณต้องรู้
อาจารย์ผู้สอนนี่คืออาจารย์ธนิตสุนทรธนกูล
นะคะ เปิดเรียนไปจะเปิดเรียนเนี่ยสามสิบถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม
ล่าสุดผู้รีทวิตไปกว่า เจ็ดพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ครั้งเรียบร้อย
อันนี้เป็นล่าสุดที่เช็คณปัจจุบันเลย
โดยทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีของเรา
ติดต่อไปยังอาจารย์ธนิตสุนทรธนกูล

ก็เปิดเผยว่าจุดเริ่มต้นหลักสูตรนี้เนี่ย
มาจากการที่อาจารย์ได้นำวิชาจีบไปสอนเพิ่มเติมในชั้นเรียนของวิชา
การคิดในเชิงนวัตกรรมของอาจารย์คณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ
จากนั้นเด็กสนใจสิวิชาจีบ
ก็เลยเสนอหลักสูตรนี้ให้กับฝ่ายกิจกรรม
เสริมหลักสูตรการศึกษาทั่วไปของมหาวิทยาลัย

แต่นิสิตที่โรงเรียนจะได้รับใบประกาศนียบัตร
มีตัวอย่างการสอนวิชาจีบในคลาส
เป็นคลิปวีดีโอด้วยนะคะมาให้ติดตามกันว่า
วิชานี้เขาสอนยังไงดูพร้อมกันเลยค่ะ
อ่าวันนี้จีบหนึ่งศูนย์หนึ่งเริ่มกันเลย

คนมีแฟนแล้วก็ต้องจีบ

วิธีการที่จะพูดให้คนประทับใจ
มีปัจจัยอยู่สองอย่าง
หนึ่ง จริงใจ

การทำให้คนอื่นประทับใจเนี่ยเป็นวิชาที่
เป็นสุดยอดวิชาวิชาหนึ่งนะ
ผมว่าพวกคุณเนี่ยโคตรโชคดีเลยที่ได้เห็น
รู้ป่ะ บางคน บางคนแก่แล้วอะยังทำไม่เป็นเลยนะ
เดี๋ยวก่อนมีแฟนแล้วก็ต้องจีบคืออะไรอะ
พอพูดแบบนี้หลายคนวิชานี้สอนให้เด็กเจ้าชู้หรือเปล่า

เขาบอกว่าคำว่าจีบอย่าไปตีความหมายในเชิงชู้สาว
คำว่าจีบเนี่ยเป็นเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบกาย
จีบเพื่อนร่วมงานเราจีบหัวหน้างานได้
หมายถึงว่าเราสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานกับหัวหน้างาน

เหมือนจีบไปกินข้าวด้วยกันจีบมาทำงานด้วยกันแบบนั้น
ไปตีความในเชิงชู้สาวแต่เพียงอย่างเดียว
ต้องเป็นการสร้างปฏิสัมพันธ์อันดีกับคนรอบข้าง
ไม่ได้บอกว่าเอ้ยจีบแล้วเธอต้องเป็นแฟนฉันจีบเจ้านายเพื่อหวังผลอะไรอย่างนี้
ไม่เอานะคะเป็นไปไม่ได้นะคะ
ก็เลยบอกว่าปัญหาสังคมทุกวันนี้
เกิดจากการใช้ชีวิตคู่ไม่ถูกต้องด้วยก็เป็นส่วนหนึ่ง
แต่ก็เป็นการสอนว่าเอ๊ะพูดยังไงให้โดนใจคน
วิธีการพูดศิลปะในการพูดที่ถูกต้องนะคะ
อาจารย์ก็ตั้งใจที่จะช่วยพัฒนาชีวิตคนด้วย
หลักจิตวิทยาขั้นสูงด้วยสำหรับหลักสูตรนี้นะคะ
ถามอาจารย์ธนิตต่อว่าเรียนวิชานี้แล้วได้อะไรแน่นอนก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับ
การทำงานการปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างอะสำหรับคนที่ยังไม่มีแฟนก็อาจจะไปใช้หาแฟน มีชีวิตคู่ที่แบบยอมเข้าใจกันได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่ง
ตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปมีนิสิตสนใจมาสมัครเรียนวิชานี้
เกินโคต้าแล้วกำลังจะเปิดคลาสเรียนที่
เพิ่มเติมนะคะ เจ็ดถึงแปด เมษายนนี้
ค่ะ อาจารย์บอกว่าการสอนเนี่ยก็จะเป็นสอนในเรื่องของการอ่านใจคน
สอนการสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเอง
สอนการฝึกสมาธิเป้าหมายก็คืออยากจะพัฒนาคนให้เป็นคนดี
อาจารย์เขาพูดไว้น่าสนใจนะทั้งสองท่านเขาบอกว่า
ทุกวันนี้คนมีปัญหาชีวิตคู่หย่าร้างกันเยอะ
เพราะว่าไม่อดทนปล่อยตามอารมณ์

ยึดติดกับรูปร่างหน้าตาและวัตถุ
กลายเป็นปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ดังนั้น

ฝึกและพัฒนาให้รู้จักการอดทน
ให้รู้จักมีสมาธิมากยิ่งขึ้น

เขาจะส่งเสริมผ่านกิจกรรมต่างในชีวิตประจำวัน

คนเราปัจจุบันนี้ความสัมพันธ์มันฉาบฉวย ใช่
การเรียนวิชาจีบทำให้เราได้ให้ความสำคัญ
มาให้ความจริงใจกับความสัมพันธ์ในทุกรูปแบบมากขึ้น
ใส่ใจใส่ความรู้สึกแล้วก็จริงใจ

ทางรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
หม่อมราชวงศ์กรยาติงสะพัฒน์ก็บอกว่า
วิชาจีบไม่ใช่วิชาหลักนะคะ
แต่เป็นวิชาที่พัฒนานิสิต

เขาพัฒนาฝึกงานเรื่องของการทำดอกไม้

ก็อาจจะเป็นแบบวิชาธรรมะฝึกสติซึ่งชื่อ ชื่อหลักสูตรเนี่ยไม่ดึงดูดเท่าวิชาจีบ ใช่ถูก

เราแบบใจเย็นมองคนรอบข้างแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าชื่อวิชาเนี่ยนิสิตลงเพียบ ถือว่าเป็นชื่อวิชาการ
ตั้งชื่อวิชาที่ marketing ดีมาก และเป็นชื่อวิชาตีหัวมาก ไปเรียน วิชาจีบกันชื่อ สำคัญ
ไลน์มากันเยอะมาก มีวิธีจีบนักข่าวสามคนไหม โอ้
ต้องไปโรงเรียนเหมือนอาจารย์หรือเปล่า เออโรงเรียน